ในการชิงแชมป์เอเชียได้นะครับ

นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับล่าสุดประกาศมอบเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
เป็นเงินรางวัลอาชีพให้กับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยที่สามารถไปคว้าอันดับที่ สาม
ในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอุซเบกิสถานได้
ขณะที่การเดินทางกลับมาในวันนี้นะครับก็มีนายอดิศักดิ์เบญจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลไทย
ก็จะเดินทางไปให้การต้อนรับด้วยตัวเองนะครับ
จากเมื่อวานนี้บิ๊กป๋อมได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งประธานสโมสรฟุตซอลชลบุรีบลูเวฟอย่างเป็นทางการ เพื่อที่จะทุ่มเวลาให้กับการพัฒนาฟุตซอลทีมชาติไทยครับ